มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ห้วยบางกอ บังไม่ให้เห็นห้วยนะคะตรงนั้นมันประกอบกับ ห้วยบางกอ

ของสามี จะได้ยินเสียงสามีพูดว่า ค่ะ
ไม่เห็นป้ายเลย ทั้งทั้งที่ทางนั้นเขาก็ค่อนข้างจะคุ้นเคย ใช่ค่ะ
ค่ะไม่เห็นไม่เห็นอะไรไม่เห็นป้ายบอกทางที่จะกลับบ้านนะคะ
สามีบ่นในนั้นว่าไม่เห็นไม่เห็น มันที่ไหนเนี่ยไม่เห็นป้ายบอกทาง
ใครทำถนนเนี่ยไม่มีไม่มีป้ายบอกอะไรเลยเหรอ
ที่จะบอกว่าไปไหนบ่นว่าอย่างนั้น
เก็บค่ะ เก็บไว้หมดแล้วมีปุ๊บอย่างนี้ไหมฮะหรือไงฮะ
มีค่ะ มีเสียงสุดท้ายที่เราได้ยิน
เขาร้องว่า ไม่ได้ร้องค่ะตอนนั้น
มีเสียงคำว่าโอ๊ะออกมาไหมฮะตามที่คุณเคยได้ยิน
ไม่มีค่ะ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไม่มีด้วย
แต่มีเสียงเหมือนเป็นเหมือนเสียงถุงกระดาษค่ะก๊อบ
ค่ะ แล้วก็ดับไปเลย

จุดตรงนั้นจุดตรงที่ สามี พี่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ ก็เป็นเรื่องล่ำลือกันว่าเมื่อไม่กี่ปีก็มี คนไปตกเหมือนกันที่เดียวกัน
บริเวณเดียวกัน แล้วก็เอาขึ้นมาที่เดียวกันจุดเดียวกันค่ะ
แล้วคนเท่าคนแก่แถวนั้นได้บอกมั้งไหมฮะว่าจุดตรงนี้มันมีเรื่องเล่าว่ายังไงบ้าง

อืมค่ะเอาเป็นตัวตาย
ตัวแทนตัวตายตัวแทน
เป็นตัวตายตัวแทน ค่ะค่ะ อาจารย์ที่ไปนั่งดูตรงห้วยนั้นแล้วเขาว่ายังไงบ้างฮะ
อาจารย์บอกว่า เสร็จงานศพของแฟนแล้ว
อยากให้มาทำบุญให้ที่ห้วยบางกอด้วย
เพราะว่าเขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยนะ

อาจารย์บอกอย่างนั้น ก็เลยบอกค่ะเดี๋ยวเสร็จงานศพแฟนแล้ว

โอ้โห เขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลย
หมายถึงว่าอยู่กันเยอะแยะไปหมดเลย

อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมา
ไม่มีใครกล้าไปเล่นน้ำบริเวณตรงนั้น

ค่ะเพราะนี่ถามตำรวจว่าสงการมีใครไปเล่นไหม
พอผ่านสงการมาตำรวจบอกไม่มี
เขาไม่เล่นสาเหตุเพราะว่ามันชัน

เป็นวันที่พี่เป็ดพอทราบเรื่องนะครับ

ก็คือรู้สึกว่า

แต่กลับไม่ได้นะหลงทางแน่ๆเลย
ถึงมาทางนี้ พอเราไปถึง อืม

รอเราแล้วก็อธิบายเราฟังว่า

ยังยกไม่ได้ค่ะตำรวจก็บอก

ก็ใช้รถยกประมาณสามคันนะคะ

ในรถด้วยค่ะก็เลยทำให้

รอญาติไปถึงเพื่อจะดูว่า

ทำพิธีก็ต้องจุดธูป

ขอขมาแล้วก็ครับ

ตอนที่ไปถึงเห็นมีรอยรถลงไปด้วย
มองไป เห็นรอยรถ

เคยมาแล้วแต่ไม่เห็นอะไร ค่ะ แต่วัน นั้นเห็นเป็นรอยที่หญ้าล้มเป็นทางยาว ไม่เห็น อื ม

ชัดค่ะเห็นเห็นเป็นรอยหญ้าตำรวจชี้ให้ดูดูสิครับนั่นลอยลอยลงมา
แต่เราดูแล้วเราไม่เห็นนะ เหมือนอันนี้คิดว่าต้องมีอะไรบังแน่ๆเลย
แต่แปลกรอบห้วยก็ไม่มีปกติรอบห้วยเนี่ยถ้าสมมติมีน้ำจะมีชาวบ้านอาศัยอยู่
รอบห้วยนั้นก็ไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่
มีคุณลุงหาปลาอยู่คนหนึ่งค่ะเขามีกระชังปลาอยู่ใต้สะพาน

ซึ่งทำไมเดือนหนึ่งไม่เจอถ้าอาชีพหาปลาก็ต้องหาปลาทุกวันถูกต้องไหมฮะ
แต่ก็ไปนั่งให้อาหารปลาอยู่ รถแฟนก็ตกอยู่ข้างๆกระชัง ก็คือสรุปแล้ว
รุปแล้วคือคนที่ไปเจอรถคันนั้นคันแรกก็คือ

แกบอกว่าสามวันสามวันที่แล้วแกเห็นมองแกเดินขึ้นมาที่สะพาน แกเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมดำๆ อืม
วันแรกแกก็มองดูก็ยังไม่คิดอะไรแกก็ลงไปใต้สะพานไปให้อาหารปลา
วันที่สองแกเดินมาเห็นอีก ชัดขึ้น
วันที่สาม แกเห็นอีกแต่วันที่สามไม่ชัดธรรมดา
มันจะมีคราบดำๆลอยขึ้นมา ด้วย ทำให้คุณลุงสงสัยทีนี้เหมือนคราบ น้ำมันคราบไขมันลอยขึ้นมาคุณลุงสงสัยคุณลุงก็เลยพายเรือไป เอา เข้ามาพบค่า น้ำมัน อืมน้ำมัน ครับ
คุณลุงก็เลยดำน้ำลงไปเลย กระโดดลงไปคุณลุงก็ไปเห็นเป็นรถ ก็รีบมาแจ้ง
แล้วสามสิบกว่าวันไม่เห็นเลย

ที่เชื่อว่าที่หาร่างสามีเจอ
เป็นเพราะว่าพระอาจารย์ชาติชาย

ท่านนั่งสมาธิให้เจ็ดวัน นั่งดูนั่งสื่อสาร ค่ะ นั่งช่วย

อาตมาเห็นเป็นเมืองลับแล
ซึ่งใครก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้

แล้วพอดีว่ามี วิญญาณเจ้าของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
ของโยมพีรพจน์อยู่ที่นั่นพอดี

ก็เลยได้โอกาสว่า เขามาเจอ โจทย์
ก็ต้องเช็คบิลหรือว่าเช็คบัญชีไป
ตามกฎแห่งกรรมในทางพระพุทธศาสนา
หลังจากนั้นอาตมาภาพก็นั่งสมาธิ
แผ่เมตตาไปตรงที่เขาตกลงในน้ำนะ นะ
วันนะโดยประมาณ
น้ำจากลึกเจ็ดเมตรก็ค่อยๆลดลงลดระดับลงเรื่อยๆ
จนกระทั่งเห็นหลังคารถ
จนกระทั่งมีคนไปหาปลาแล้วไปเจอรถ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่า

ด ฆ่าสิ่งใดก็ตามที่จมอยู่ในน้ำ นะ

ก็เป็นกฎแห่งกรรมในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาอยากจะบอกอยากจะเตือนทุกคนว่า
ใครทำกรรมอย่างไรย่อมได้รับผลกรรมอย่างนั้น
อย่าคิดชั่ว อย่าพูดชั่ว อย่าทำชั่วเด็ดขาด
ให้ฉลาดทำแต่ความดี
เพราะความชั่วทำให้เดือดร้อนในภายหลัง
นรกมี สวรรค์มี
สรุปแล้วสามีพี่เป็ดเสียชีวิตทันทีที่รถตกเลยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะ

เพราะว่า มือยังถือ กุญแจรถนะคะ
แล้วเกียร์รถก็ มาที่ตัว พี พร้อมจอด
แสดงว่าขณะนั้นน่าจะมีสติ

อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่า
ต้องไม่ประมาทเพราะแฟนไม่ได้คาด belt ด้วย

เป็นคนไม่ค่อยชอบคาดเท่าไหร่
ก็เลย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง ที่เป็นความประมาทนะคะ
แต่ที่คุณเป็ดสะเทือนใจมากที่สุดเลย

สายสุดท้ายของสามีที่โทรออกเนี่ย
คือโทรมาหาคุณเป็ดซึ่งเป็นภรรยานั่นเอง

ทุกวันนี้ไม่ปิดโทรศัพท์อีกแล้วค่ะ
เปิดโทรศัพท์ตลอดไม่เคยปิดเลย
เพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยถูกไหม

ว่าบางครั้งเนี่ยสายสุดท้ายของเขาเนี่ย

จะขอความช่วยเหลือหรือปรึกษาหรือยัง

ใช่ เป็นอะไรที่เสียใจที่สุด

พี่เป็ดพอนำร่างสามีขึ้นมาปุ๊บ

กว่าจะเจอก็สิบเอ็ดโมงเนอะสิบโมงสิบเอ็ดโมง
กว่าจะเสร็จสับก็เย็น
จำเป็นต้องฝากไว้ที่โรงพยาบาลนครพนมหนึ่งคืน
ปรากฏว่าเช้าวันที่สี่ พี่ก็เดินทางไปนครพนม
พอลงรถเดินเข้าโรงพัก
ตำรวจทั้งโรงพักก็พูดขึ้นมาเลยว่า
พี่เมื่อคืนอาจารย์มาหาพวกผม